มาดูเรื่องของปากท้องกันหน่อยนะฮะ
ตอนนี้พ่อบ้านแม่บ้านบอกว่าแทบจะหาซื้ออะไรไม่ไหวแล้ว
เงินที่มีในกระเป๋าเนี่ยโอ้โหพอเอาไปตลาดนะมันก็หมดเลย

นอกจากหมูมีอย่างอื่นด้วยนะคะ
ไข่ไก่ก็ขึ้นเขาบอกว่าตอนนี้
ขึ้นกันทุกรายการเลยไม่ขึ้นอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ค่าแรงขั้นต่ำเออเงินนงเงินเดือนอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาบอกทุกอย่างขึ้นตามกลไกหมดเลยค่าแรงไม่ขึ้นบ้างเหรอ
เอาไปสำรวจแผงไข่ไก่กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เริ่มวันแรกนะที่มีการปรับราคา หมูแพงแต่ไข่ก็แพงตามไปด้วย
หมูไม่ใช่ไก่ไม่ได้ออกไข่แต่ไข่ก็แพง
ร้านในขอนแก่นตอนนี้ปรับราคาแล้วนะคะ
แผงหนึ่งเนี่ยขึ้นมาประมาณห้าถึงหกบาทนับเป็นฟองคือยี่สิบสตางค์ต่อฟองค่ะ
แม่ค้าบอกว่าไงรู้ไหมคะ ราคาไข่ยังขึ้นได้อีกนะ ครับ
ยังขึ้นได้อีกเพราะมันเคยขึ้นไปสูงสุดช่วงโควิดสิบเก้าระบาดสองปีก่อน
แต่ตอนนี้ลูกค้าบอกว่าใครอยากขึ้นขึ้นเลยจ้า
ขอลงก่อนละกันลดกำลังซื้อก่อนดีกว่า
จริงมันเป็นวัตถุดิบคู่ครัวเลยนะไข่ขาดไม่ได้เลยทุกครัวจริง
คือเขาก็ต้องซื้อกันทุกวันคือถามว่าลูกค้ายังมาซื้อทุกวันไหม
ซื้อทุกวันค่ะแต่ลดจำนวนลดปริมาณลงจากสมมติถ้าเมื่อก่อนอาจจะซื้อสองแผงสามแผงอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อพอกินครับไม่มีการซื้อเผื่ออีกเพราะมันขึ้นตั้งขนาดนี้อะค่ะ
นายเจษฎาจำปานุ้ยเจ้าของร้านนะคะบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
พอมีการประกาศปรับราคาขึ้นเขาเองก็ต้องปรับเหมือนกันแต่ผลกระทบมันไปตกที่ลูกค้าไปตกที่ประชาชน
ยิ่งเป็นการซ้ำเติมอีกเพราะตอนนี้เอายอมรับนะเศรษฐกิจไม่ดีบางคนเนี่ยยังไม่ได้กลับไปทำงาน
บางคนทำงานรับเงินเดือนอาจจะไม่เต็มแต่ราคาของดันขึ้นใช่
แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเขาบอกลูกค้าก็เลยต้องมีการปรับวิธีการซื้อ
เมื่อก่อนซื้อเป็นแผงเดี๋ยวนี้ซื้อแค่เอาสิบฟอง ซื้อเท่าที่จำเป็นแทน ครับ
คนมีกำลังซื้อแค่นี้ซื้อไปพอกินเพราะว่าเอาไปเยอะมันก็เสียเฉยๆก็เอาไปพอกินสำหรับแบ่ง
ก็ พอรับได้นะเพราะว่ามันก็เคยขึ้นถึงแผงละร้อยกว่า
ตรงนี้ก็เป็นร้านรายใหญ่เหมือนกันค่ะ
ยังไม่มีการปรับราคาขึ้นนะคะ
ฟาร์มหน้าตลาดย่าโมโคราชยังไม่ได้ปรับราคาไข่ขึ้น
แม้ว่าสมาคมจะปรับขึ้นราคาไปแล้ว
เขาบอกว่าจะขอขายราคาเดิมอีกสองวัน
จะได้เป็นการแบ่งเบาแล้วก็ชะลอความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ
เจ้าของฟาร์มบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ไข่ไก่ที่อยู่ในร้านเนี่ยมันเป็นล็อตเดิม
ก่อนที่สมาคมจะแจ้งปรับราคาคละหน้าฟาร์ม
เลยอยากจะให้ที่ร้านเนี่ยคงราคาขายเดิมเอาไว้ก่อน

วันนี้พรุ่งนี้พอหมดล็อตนี้แล้วเนี่ยค่อยปรับราคาขึ้นใหม่
เขาบอกว่าสาเหตุที่ไข่ไก่ปรับราคาขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า
ต้นทุนการเลี้ยงไก่มันสูงขึ้นค่ะ

ก็คือล็อตใหม่ที่จะมาหลังจากวันจันทร์เนี่ยครับ
ก็คือเราก็ต้องขึ้นตามราคาครับผม
ปริมาณไข่ก็คาดว่าน้อยลงนะครับผม

แต่ว่าก็รู้สึกว่าน้อยลงแล้วทางฟาร์มก็เล่ามาฟังว่า

ก็คือผมก็ไม่ได้ฉวยโอกาสขึ้นเองครับ
คือทางสมาคมเขาขึ้นมาคือผมก็ต้องขึ้นตามสมาคมครับผม

ไปดูราคาไข่ในท้องตลาดนครสวรรค์กันหน่อย
ที่นี่ยังขายราคาเดิมเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าไข่ไก่เนี่ยยังค้างอยู่ที่ร้านก็คือยังเป็นล็อตเดิม
เขาก็เลยยังไม่ประกาศขึ้นราคานะคะ
แต่ก็มีบางร้านเหมือนกันที่เริ่มจะแย้มประกาศออกมาแจ้งแล้วล่ะว่า

จะขึ้นราคาฟองละ สิบถึงยี่สิบ สตางค์
ซึ่งเจ้าของร้านในพื้นที่เนี่ยเขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเรานะคะว่า
ราคาไข่ที่ขึ้นมันก็มาจากต้นทุนการผลิตไข่ไก่
ไม่ว่าจะเป็นอาหารบำรุงไก่ที่ให้ไข่ออกตามเวลา
หรือจะเป็นเรื่องของค่าจ้างแรงงานค่าน้ำค่าไฟ
มันก็เลยมารวมกันกลายเป็นต้นทุนการผลิตค่ะ
ต้นทุนสูงนะจะขายราคาเดิมมันก็เอาไม่อยู่แล้วไม่ไหวแล้วนะฮะ

ลูกค้าที่รู้ข่าวว่าจะมีการขึ้นราคาโอ้โหคราวนี้ไข่ขายดีเลย
รีบมาซื้อไข่ราคาเดิมก่อนที่จะถูกปรับขึ้นก็มากันเยอะเลยนะคะ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจราคาที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสตูนค่ะ

เขาไม่ฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาเลยนะคะ
เขามองว่าในเมื่อไข่ล็อตนี้คือไข่ล็อตเดิม
เพราะฉะนั้นเขาจะขายราคาเดิม
แต่ถ้าเป็นไข่ล็อตใหม่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องปรับราคาขึ้นแผงละหกบาท

ลูกค้าบอกว่าโอ้โหพี่ตอนนี้นะของแพงทุกอย่างเลยอะ
ลูกค้าเดิมเนี่ยเมื่อก่อนซื้อยกแผงตอนนี้ก็เหลือสิบฟองแล้วอะ
เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวราคามันจะพุ่งไปอีก
ส่วนใครที่ยังเจอไข่ราคาเดิมคราวนี้ซื้อเหมาซื้อตุนเลย
เพราะถ้าเกิดราคามันพุ่งขึ้นสูงอีกเรื่อยเนี่ย

คือบางร้านค้าก็ยังดีมีสต๊อกอยู่ก็ขายราคาเดิมได้นะคุณ
แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ได้สต๊อกใหม่ไปซื้อจากหน้าฟาร์มมา
ราคามันสูงขึ้นเขาก็ต้องขายปรับราคาขึ้นเหมือนกันนะครับ
ทีนี้เราก็ไปดูที่หน้าฟาร์มกันบ้างนะครับ
เขามีการประกาศจริงประกาศนี้ออกมาตั้งแต่วันที่เจ็ดมกราคม
ให้ทุกคนเตรียมตัวไว้ว่าราคาไข่มันจะปรับขึ้นวันนี้ สิบ มกราคม
ทีมข่าวของเราไปที่ฟาร์มครับ
ฟาร์มว่าเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
หรือว่าต้นทุนอะไรต่างที่สะท้อนกันมาเนี่ย

โดยนายบรังสรรตู้แก้วนะฮะ
ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ก็เปิดเผยบอกว่าราคาต้นทุนอาหารสัตว์
มันมีการขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับ
จากกระสอบละ สามร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันนะคุณ สี่ร้อย บาท
คิดเป็นต้นทุนค่าอาหารสัตว์เฉลี่ย
บาทแปดสิบสตางค์ต่อไก่หนึ่งตัว
ซึ่งยังไม่ได้รวมกับค่าใช้จ่ายอื่นเลยนะ
ในขณะที่ราคาจำหน่ายไข่ไก่มีแต่ความผันผวนขึ้นลงตลอดทั้งปีนะครับ
จึงสู้กับสภาวะขาดทุนไม่ไหว
โดยเขามองว่าการประกาศปรับขึ้นราคาของทางสมาคม

มีความสอดคล้องกับราคาขายตามท้องตลาด
เพราะว่าเกษตรกรต้องแบกรับภาระต้นทุนค่าอาหารสัตว์

เคยขึ้นไปเมื่อปีที่แล้วคือแค่รอบเดือนมิถุนายนเอง

เขาบอกว่าเพราะต้นทุนราคาอาหารมันแพง
ต้นทุนทุกอย่างมันสูงก็เลยต้องปรับตัวนะครับ

ด้วยการไปควบคุมราคาต้นทุนอาหารสัตว์

และไม่ควรให้ราคาไข่ไก่คละขนาดหน้าฟาร์ม
ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้า บาทต่อแผงแล้วนะครับ

เกษตรกรรายย่อยจะต้องล้มหายตายจาก

เหลือเพียงกลุ่มนายทุนรายใหญ่
ที่จะสามารถควบคุมตลาดได้

ผู้บริโภคจะกลายเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบครับ
วันนี้ ขึ้นมาหกบาท

แต่เจ้าใหญ่ที่ส่งเจ้าใหญ่เขายังตีแค่

ถ้าขายปลีกลูกค้าเล็กก็แปดสิบ แปดสิบบาท
ไข่ก็แปดสิบบาท
มามาสี่ห้าปีแล้วอะ
มันก็อยู่ได้เกษตรกรพออยู่ได้
ตอนนี้มันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าคนเลิกเพราะว่า
อาหารมันแพงราคาเท่าเดิม

ก่อนตั้งแปดสิบเก้าสิบบาทที่ที่อยู่กันได้นะ

สองปู่ย่าพันไก่ไข่ นำเข้าไม่ได้
ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อบ้านเรา
แต่ว่าเรื่องของการควบคุมราคาก็ต้องอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์เข้าไปดูแลด้วยนะฮะ